แล้วบอกเลยว่าชาวเน็ตตั้งคำถามคุณผู้ชมลองดูนี่
คำถามเดียวจากชาวเน็ตและใครที่ดูคลิปนี้
นี่คือการฝึกหรือการทารุณกรรมช้างกันแน่
คำตอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้
แต่คุณผู้ชมดูคลิปตอนเกิดเหตุค่ะ คุณดูดิ
คุณดูตรงบริเวณหน้าเขาคุณเห็นเลือดไหม

โอ้โหมันก็คงเจ็บเนอะแต่มันไปไหนไม่ได้
ใช่ไหมเหมือนเหมือนเท้าเขาโดนล่ามเอาไว้

แล้วเนี่ยคือเขาขยับเขายังขยับขาแทบไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วดูนะคะคือเลือดตรงบริเวณด้านหน้า

เห็นโซ่ไหมล่ะเห็นหรือยังนั่นน่ะคือถึงบอกว่าทำไมเขาถึงขยับไปตรงไหนไม่ได้
คำถามมีอย่างเดียวเลยคุณผู้ชมคะชาวเน็ตบอกรับไม่ได้กับเหตุการณ์แบบนี้
ใครก็รักช้างเนอะเขาก็เลยถามกันว่าเอ๊ะนี่ตกลงฝึกเหรอ
ฝึกหรือทารุณกรรมกันกันแน่นะคะสภาพนี่เลยพลายเป๊ปซี่ค่ะ
เลือดออกตรงใบหน้าเขาถูกแทงด้วยเหล็กแหลมเนี่ย
มันส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด
บอกว่ามีการเผยแพร่คลิปนี้ระบุแบบนี้บอกว่า
แคปชั่นคือมีการฝึกช้างโดยการทารุณกรรม
ใช้ไม้แทงเข้าไปที่บริเวณหน้าจนเลือดโชค
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่ตำบลอ่าวลึกใต้
อำเภออ่าวลึกกระบี่บอกด้วยว่านี่ไม่ใช่การฝึก
แต่เป็นการทารุณกรรมอย่างเยี่ยมโหด
และเรียกร้องให้ปศุสัตว์จังหวัดกระบี่ไปตรวจสอบ
ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะความคืบหน้า
คือทางด้านของสัตวแพทย์ปัญญาแววดี

อ่าวลึกใต้ตอนไปเจอไปเจอเจ้าของช้างด้วยนะคะ
เป็นชายไทยอายุประมาณสักห้าสิบปี

ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเอาคลิปให้ดูคุณเป็นหลักฐาน

ก็ให้ดูเสร็จเจ้าของช้างยอมรับเลย

และที่ทำแบบนี้เพราะผมมีเหตุผล

คือเหมือนจะเข้าไปชาร์จทำร้ายคนงานที่เข้ามาดูแล
ยอมรับใช่ภาพมันออกไปอาจจะดูรุนแรงเกินกว่าเหตุ

ในเมื่อเขาก็ยอมรับว่ามันเกิดเหตุขึ้นจริง

และต้องแจ้งข้อหาไปตามความผิดพรป.
พรบป้องกันการทารุณกรรม

สัตวแพทย์ปัญญาท่านเปิดเผยแบบนี้นะคะ
ว่าช้างเชือกนี้พายแปปซี่มีอายุประมาณสักยี่สิบเอ็ดปี
ก่อนหน้านี้เอาจริงเคยมีประวัติเหมือนกัน
เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายกับชาวบ้าน
สุสัตว์เองก็เคยเข้าไปดูแลเรื่องนี้มาหลายครั้ง
เคยถูกเลี้ยงเอาไว้ในพื้นที่ตำบลเขาต่อ
แต่ต่อมาเจ้าของมีการย้ายมาไว้ที่สวนปามที่อำเภออ่าวลึกค่ะ

คืออาจจะถูกเลี้ยงมาในลักษณะที่ไม่ค่อยได้รับการใส่ใจ
ทำให้ช้างมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป
แล้วพฤติกรรมเขาก็เลยออกมาแบบนี้
มองว่าเจ้าของหรือผู้ดูแลอาจจะไม่มีความพร้อม
นี่คือสัตวแพทย์บอกนะคะประสุทธิ์บอกแบบนี้
หลังจากนี้ประสุทธิ์บอกเองว่า

โรงพยาบาลช้างกระบี่และมูลนิธิช้าง
หาทางแก้ปัญหาในระยะยาว

ในการที่จะดูแลแล้วฝึกพฤติกรรมของเขา
อย่างถูกวิธีใช้คำนี้นะ
และเอาจริงเขาก็บอกด้วยค่ะว่า
วิธีการใช้ความรุนแรงในการลงโทษช้าง
เพื่อหวังว่าจะปราบและกำราบเขา
ให้เขาอยู่ในรูปในรอยไม่ดุร้าย

มันจะยิ่งทำให้เขาเพิ่มภูมิความโกรธ

งั้นอันตรายต่อคนเลี้ยงแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะครับ

อยากให้เขาเป็นยังไงก็ต้องดูแลเขา
เริ่มต้นแบบนั้นนะฮะสลับจากเรื่อง